คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันเลยนะคะ

จริงแล้วในกรุงเทพตกตั้งแต่เมื่อวาน

ตกหนักมากตกเป็นระยะระยะตั้งแต่ช่วงกลางวัน
ช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำช่วงดึก

ฝนตกหนักมีน้ำท่วมขังที่จุดไหนยังไงบ้าง
สำนักงานการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร

ในพื้นที่กรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
โดยตั้งแต่บ่ายโมงมีฝนตกหนักถึงปานกลาง
กระจายในพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพนะคะ
ก็เลยทำให้มีน้ำท่วมขังบนถนนสายหลักรวม สิบห้า จุด
เช่นถนนนวมินพหลโยธินรัชดาพิเศษ
การจราจรก็รถติดตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้แล้ว
ปริมาณน้ำฝนสูงสุดวัดได้ที่จุดวัดน้ำ
คลองลำชะล่าเขตคันนายาว แปดสิบเก้า มิลลิเมตร
ก่อนที่ฝนจะหยุดตกในเขตกรุงเทพ
ช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
จากนั้นสองทุ่มครึ่งฝนตกอีกแล้ว
ตกอีกรอบหนึ่งในกรุงเทพเริ่มตั้งแต่เขตบางบอน
บางขุนเทียน บางแค แล้วก็กระจายในเขตกรุงเทพ
ชั้นในทุกพื้นที่ตกตลอดคืนที่ผ่านมานะคะ
ส่วนตีห้าวัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดได้
ที่เขตห้วยขวาง เก้าสิบหก มิลลิเมตร
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
โพสต์เฟซบุ๊คภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่
ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกทมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังหลายจุดค่ะ
เช่นที่บริเวณวัดดวงแขเขตปฐุมวัน
เจ้าหน้าที่เก็บขยะปากตะแกรงเพื่อเปิดทางให้น้ำไหล
ช่วงแยกเกษตรนวมินถึงบ่อสูบดอนอีกา
มีน้ำรอระบายทั้งสองฝั่งถนน
ใช้คำว่าน้ำรอระบายจริงก็น้ำท่วมล่ะ
สอง ฝั่งถนนนะคะก็รอระบายอยู่อาจจะระบายช้าหน่อย ค่ะ
สำนักงานเขตสาธรณ์อำนวยการจราจร
และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังอย่างที่เห็นในภาพ
และบริเวณถนนสวนพลูสำนักงานเขตสาธร
มีการโพสต์ถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่

พอกลางคืนก็มีการโพสต์ภาพบริเวณสถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง
และถนนสุขุมวิทขาออกสภาพปกติค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะคะ
ด้านศูนย์ประชาสัมพันธ์กทมก็ทวีตข้อความ
การทำงานเร่งระบายน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่เหมือนกันเมื่อคืนนี้
เช่นที่เขตบางรักเจ้าหน้าที่เปิดฝาท่อระบายน้ำเลย
เพื่อช่วยเร่งระบายน้ำบริเวณใต้ทางด่วนสุรวงศ์ก็
ฝนก็ตกและเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอยู่เมื่อคืนนี้นะคะ
ไซต์ภัยพิบัติก็ได้แจ้งน้ำท่วมขังในเขตกรุงเทพ
เวลาตีสองที่ผ่านมามีน้ำท่วมแยกสอนอคลองตัน
น แยกห้วยขวางรัชดา ประตูน้ำ หลายซอยเลยในถนนลาดพร้าว
ในห้องแต่งตัวเราคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้าบอกลาดพร้าวเนี่ยหนักเลย
ใช่ ช่างแต่งหน้าโทรมาหาหลายจุดหลายซอยเลยหนักหน่อย
แต่เช้าเลยบอกว่าเธอน้ำท่วมบอกให้รีบออกจากบ้านเลย
เพราะน้ำท่วมจริงจริงทีมข่าวของเราลงพื้นที่เลยค่ะ
คุณผู้ชมตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมานะก็ไปสำรวจดู
ตั้งแต่แยกสุทธิสารไปจนถึงช่วงสำนักงานใหญ่ปตทถนนวิภาวดีรังสิต
น้ำท่วมสูงหลายจุดเลยนะคะคุณผู้ชมต้องเผื่อเวลาสำหรับการเดินทางเช้าวันนี้
โรงเรียนหอวังมีน้ำท่วมขังเหมือนกันค่ะ
ก็ท่วมผิวถนนเต็มทุกช่องทาง ท่วมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร
รัชดาขาออกหน้าสารอาญาในช่วงตีสี่ที่ผ่านมา
น้ำท่วมสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรส่งผลให้
รถเก๋งจอดเสียอยู่หลายคันเลยนะคะรถติดตั้งแต่ตีสี่
ต้องบอกแบบนี้ติดตั้งแต่ตีสี่แล้ว
คุณผู้ชมถนนรัชดาเผื่อเวลาด้วยค่ะส่วนบริเวณถนนอโศกมนตรี

เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำกรทมก็เร่งสูบน้ำเต็มกำลัง
ทุกเครื่องสูบเพื่อระบายน้ำลงคลองแสนแสบ
น้ำท่วมตั้งแต่แยกตึกชิโนไทย
คาดว่าเช้านี้รถติดแน่คุณผู้ชมคะ

ช่วงเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมา
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อชนเสาไฟ
และราวสะพานบริเวณถนนวิภาวดีขาเข้า

คุณผู้ชมใกล้ไทยรัฐของเรานี่แหละ

ทำให้การจราจรติดขัดตั้งแต่ช่วงตีสองตีสามที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ดังนั้นเช้าวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เผื่อเวลาก่อนออกจากบ้านไปทำงานไปส่งลูกที่โรงเรียน